มีผู้เสียหายที่ไปฉีดหน้าที่คลินิกของคุณพิมรี่พายแล้วไปเจอหมอปลอมเข้าเนี่ยค่ะ

ผู้เสียหายคนนี้เขาบอกว่าเขาจองผ่านทางการสดผ่านเพจนะคะจากการไลฟ์
เขามีโปรโมชั่นฉีดโบท็อกซ์ก็เลยจองเข้าไป
พอไปฉีดปุ๊บเนี่ยไปโดนหมอปลอมเข้าที่ถูกดำเนินคดีอยู่ตอนนี้นะคะ
แต่เธอบอกอะไรรู้ไหมบอกตอนไปฉีดไม่รู้เลยว่าหมอปลอมเพราะลีลาท่าทางการฉีดมันดูไม่ออกมาก
คล่องแคล่วมากมียาชามีประคบน้ำแข็งมีฉีดอะไรแบบนี้
แต่สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคือคิ้วของเธอไม่เท่ากัน
สุดท้ายก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความที่สอนอ ห้วยขวาง นะคะคิ้วมันสูงไปหน่อย
เธอได้โปรโมชั่นคือ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท สองร้อย ยูนิตค่ะ
ตอนฉีดเนี่ยฝีมือของคุณหมอปลอมคนนี้น่ะนะ
แล้วก็การให้บริการอะไรต่างดูมืออาชีพมากเลยอะ
แต่หมอปลอมคนนี้นางสาวอลินดาก็ถูกดำเนินคดีนะคะ

บอกว่าพอรู้ข่าวเธอกังวลไงแล้วคิ้วเธอมันไม่เท่ากันตอนนี้
คิ้วข้างหนึ่งมันสูงขึ้นผิดปกติและกังวลเรื่องตัวยาด้วยนะคะ
ไม่รู้ว่ายายี่ห่ออะไร ยาชาอันไหนอะไรยังไง
เธอเลยแบบแจ้งความดีกว่าเพื่อความสบายใจ
บอกว่าก็เธอมั่นใจในตัวคุณพิมรี่พายก็มั่นใจว่าน่าจะคัดกรองคุณหมอมาเป็นอย่างดี
แต่ก็ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
หลังเกิดเรื่องแอดมินติดต่อมานะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการรอเข้าพบคลินิก
เพื่อรายงานให้ทราบถึงปัญหาคลินิกบอกว่าจะคืนเงินค่าบริการให้ทั้งหมดเลย
แล้วก็จะแก้ไขให้ฟรีด้วยถ้ามีปัญหาเธอก็โล่งใจแล้วค่ะ
แล้วก็พอตำรวจจับหมอปลอมได้เนี่ยเธอคาใจประเด็นนี้
ทำไมให้ประกันตัวไปเพราะว่าตอนนี้หมอปลอมคนนี้อยู่ระหว่างประกันตัวเพื่อสู้คดีนะคะ
ปกติที่ฉีดอะหมอเขาจะให้เราแบบอย่างหน้าผากก็จะให้เลิกคิ้วก่อนแล้วดูร่องรอยอะไรเงี้ย
แต่อันนี้ไม่ก็คือจิ้มจับแล้วจิ้มจิ้มอย่างนี้ค่ะ
แต่แต่ตรงช่วงกามเขาก็ให้กัดกามดูดูก้อนกามอยู่ค่ะ
ทุกอย่างมันเหมือนหมอจริงค่ะ
กังวลว่าหนึ่งแหละ เขาไม่ได้เป็นแม้แต่ผู้ช่วยแพทย์ผู้ช่วยหมอ
เส้นประสาทที่ใบหน้าเราอย่างนี้ค่ะเขารู้ไหมเขารู้ทุกจุดหรือเปล่า
อย่างนี้ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็กังวลเรื่องเริ่มเริ่มจะกังวลเรื่องตัวยาแล้วค่ะ
เพราะว่าวันนั้นเราไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นกล่องโบท็อกไม่ได้เห็นกล่องโบท็อกจริง
แล้วไม่เห็นเขาดึงยาต่อหน้าเราจริงอะค่ะ
ขนาดหมอที่เขาเก่งอยู่แล้วเขายังจะต้องแบบฝึกฝนอย่างนี้
แล้วจะมาบอกว่าตัวเองเคยฉีดให้แค่เพื่อนพนักงาน
เราจะสามารถมาทำให้ลูกค้าได้อย่างนี้
หนูรับหนูรับตรงนี้ไม่ได้
และนางสาวอลินดาหมอปลอม
ความผิดฐานประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาต
และฐานความผิดอื่นที่ปรากฏจากการสอบสวนด้วยนะคะ
ก็มีผู้เสียหายที่ผ่านการใช้บริการกับหมอปลอมอีกหนึ่งคน

ผู้เสียหายท่านนี้อาการหนักนะ
ท่านเมื่อสักครู่คือคิ้วไม่เท่ากันใช่ไหมคะ
แต่ท่านนี้ถึงขั้นปากบวม
เพราะว่าไปฉีดฟิลเลอร์ที่ปาก
ก็ตอนที่เธอกำลังจะให้ข้อมูลกับนักข่าวอะค่ะ
แต่กลายเป็นว่ามีเจ้าหน้าที่คลินิกสามคน
ออกมาจากคลินิกแล้วก็ขึ้นแท็กซี่ไปเลย
เหมือนก็เอาผู้เสียหายคนนี้ขึ้นรถไปด้วย
ยังไม่ทันจะให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวนะคะ

แสดงว่ามีคนที่ได้รับผลกระทบ

เพราะว่าช่วงที่หมอปลอมคนนี้มาทำงานเนี่ย

คนที่ฉีดโบท็อกซ์เริ่มคิ้วไม่เท่ากัน
คนที่ฉีดฟิลเลอร์มีอาการบวม
ทางพันธุ์ตำรวจเอกเนติวงกุหลาบ
ผู้กำกับการสี่กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคบอกว่า

ยังไม่มีผู้เสียหายไปแจ้งความกับปคบนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานตัว
คุณหมอคนที่เป็นตัวจริงที่ถูกแอบอ้างมาพูดคุยกัน
จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มอะไรหรือเปล่า
แล้วก็รอผลการสอบปากคำด้วยนะคะ
วันนี้คุณหมอหยกคุณหมอตัวจริงเนี่ย

ก็คือโพสต์เบื้องต้นว่า

ได้มีการติดต่อมาแสดงความเสียใจแล้ว
ตอนนี้โฟกัสเรื่องคนแอบอ้างกันก่อนนะคะ ครับ
เราให้คุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราไปสอบถามประเด็นดราม่า

ประเด็นระหว่างคุณพิมพ์ริพายกับคุณหมอของขวัญ
ชมความสามารถของคุณพิมพ์ริพายจนมารู้เรื่องหมอปลอม
ก็เลยอยากจะแชร์ความรู้เพราะเธออยู่ในวงการคลินิกเสริมความงามมาสิบหกปี
อยากจะให้หมอที่แอบอ้างว่าเป็นหมอจริงถูกดำเนินคดี
เนื่องจากกรณีนี้มันเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคทำให้วงการคลินิกเสริมความงามเสื่อมเสีย
ส่วนประเด็นเรื่องฟิลเลอร์ที่คุณพิมรี่พายมีการสดผ่านเพจแล้วก็มีการใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสม
ต้องบอกว่าเป็นอีกประเด็นที่ยอมรับว่าก็ทัวร์ลงจริงจากแฟนคลับของคุณพิมรี่พาย
ตอนแรกที่ดูไลฟ์นี้ยอมรับว่าสะอึกเหมือนกันที่คุณพิมพ์ริพายพูดถึงเธอ
เราย้อนไปดูไลฟ์ของคุณพิมพ์ริพายช่วงนี้นิดนึงดีไหมคะ
ทำให้รู้สึกไม่ดีอะไรอย่างนี้หนูขอโทษนะหมอ

อย่าเลี้ยงข้าวแล้วมาขอเจอตัวจริงหน่อย
ก็วางกันไป

หมอของขวัญบอกว่าก็แอบสะอึกเหมือนกัน
ว่านี่ก็เป็น สไตล์การพูดของคุณพิม รี่พายพูดอะนะที่อ่านในบทนี้
นั่นแหละแล้วคุณพิมพ์ริพายก็โทรไปขอโทษแล้วก็นัดกินข้าวกันแล้ว
พอเจอกันก็คุณพิมพิพายขอโทษจริง
ขอโทษจนต้อง บอกว่าหยุดขอโทษ ได้แล้วอะค่ะ กิน หัวเราะกิน
นี่นะคะคุณพิมพิพายก็เลยขอให้เธอเป็นที่ปรึกษาให้
แต่ยังไม่ได้ตอบตกลงก็ขอตัดสินใจก่อน
เธอก็ยืนยันว่าที่หลายคนถามว่าดีกันหรือยังกับคุณพิมพิพายเนี่ย
ของขวัญบอกว่าก็ไม่ได้โกรธกันไม่ได้มีปัญหากันตั้งแต่แรกอย่าเข้าใจผิดนะ
ก็อย่างนั้นก็ไม่ต้องดีหรือไม่ดีกันอะเนาะเพราะว่าไม่เคยโกรธกันอยู่แล้ว
ส่วนตัวเชื่อว่ากรณีหมอปลอมเนี่ยค่ะคุณพิมรี่พายไม่ได้มีส่วนรู้เห็นจริงๆนั่นแหละ
เนื่องจากคุณพิมรี่พายเองก็คงจะไม่ได้มีประสบการณ์ด้านนี้ พี่เป็นผู้ใหญ่พอ พี่แยกแยะได้ คือหนึ่งเลยจุดประสงค์ที่พี่ออกมา คือพี่ออกมาเพื่อหนึ่ง เพื่อช่วยพิมรี่พายให้ดีขึ้นสองเพื่อช่วยผู้บริโภค ให้ไม่เป็นอันตราย ด้วยด้วยคำพูดแค่เนี้ย
ไม่ได้ทำให้พี่เปลี่ยนจุดประสงค์ของพี่ พี่โตพอที่จะแยกแยะได้
เรามีวุฒิภาวะ ทั้งวัยวุฒิถ้าเทียบว่าอะด้วยอายุ
หมออายุมากกว่าพิมรี่พายสิบปี หมอจะไปถือสากับแค่คำเนี้ย
แล้วสุดท้ายคือไม่ช่วยแล้วแล้วคนไข้อะ แล้วคนที่ มีอะไรใด
ความปลอดภัยผู้บริโภคที่ตัวเองพูดตั้งแต่แรกว่าเดินออกมาพูด
มาเผือกเรื่องของเขาแต่พอเจอคำว่า อีเข้าไป คือถอยอย่างนี้เหรอไม่ใช่หมอของขวัญนะ นี่นะคะคุณผู้ชมก็แซวดิฉันมาว่าคุณเขม ครับ
มาสอนไปฉีดมาหรือเปล่า นี่สวยธรรมชาตินะฮะ ใส่หน้ากากอนามัยช่วงนี้ไม่ต้องไปฉีดเห็นแค่ครึ่งเดียว นี่สวยตลอดกาล ก็ถือว่าก็ดูเรื่องของผลกระทบต่างๆแล้วก็คดีความกันต่อไปก็แล้วกัน นะคะ